ยังอยู่ที่เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันกับวัดพระธรรมกาย
กับเรื่องของการแต่งตั้งผู้อำนวยการสำนักพุทธคนใหม่
หลายคนคงสงสัยว่าเขาเป็นใครมาจากไหน

หลายคนที่ผ่านมาคงสงสัยนะครับว่า
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคนใหม่ที่พึ่ง
ถูกหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบส
มาเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธคนใหม่
ทำไมถึงได้รับความไว้วางใจมากขนาดนั้น
เขาเป็นใครมาจากไหนมาเริ่มดูกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ท่านนี้ที่เราพูดถึงก็คือพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์เองนะครับ
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสดร้อน
ท่านนี้ครับมีบทบาทสำคัญขณะที่ดำรงตำแหน่งนะครับ
ข้องกับเรื่องของคดีรถหรูเลี่ยงภาษีและรถยนต์โบราณสองคันที่เป็นข่าวโด่งดังช่วงที่ผ่านมา คือคดีรถยนต์ของพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
และคันที่สองเป็นรถยนต์เบนส์โบราณนะครับของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญนะครับ
ก็ไปร่วมทีมตั้งแต่กระบวนการตรวจสอบเรื่องของการนำเข้าการเสียภาษี
แล้วก็ไปพบว่ามีการใช้เอกสารเท็จในการจดทะเบียนนะครับ
บทบาทของพันธุ์ตำรวจโทพงพรในคดีของพระธรรมชโยนั้นเนี่ย
ได้รับมอบหมายให้เป็นหนึ่งในชุดเจรจา

ซึ่งเป็นภูมิในการสำนักเลขาธิการมหาเจรสมาคม
และพระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขต
เป็นเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีครับ
ในการประสานงานกันนะครับให้พระธรรมชโยนั้นเข้ามอบตัว
เพื่อต่อสู้ข้อกล่าวหาแต่ว่าไม่เป็นผลครับ

อื่นยังเคยได้รับการมอบหมายให้เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสะกดรอย
หาบ่อแสของคนร้ายหลังหัวระเบิด
แล้วก็ยังเป็นผู้นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์
แล้วก็แก่นำกลุ่มแดงสยามนะครับในคดีหมิ่นสถาบันกระดาษที่หลบหนีไปอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ ในตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการพิเศษ
ก่อนที่จะได้ขยับขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการส่วนสืบสวนสะกดรอยจนมาถึงผู้บัญชาการสำนักคดีภาษีอากรกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก่อนจะได้รับตำแหน่งจากหัวหน้าคอสชนะฮะให้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อเข้ามาประสานงานแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อมายาวนานในวงการของพระพุทธศาสนา
เรื่องนี้เรายังคงต้องติดตามกันต่อไม่รู้ว่าจะไปจบลงตรงไหนแล้วจะคลี่คลายได้อย่างไร
แล้วก็หวังนะครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวานนี้ซ้ำขึ้นมาอีกในสังคมของเรานะครับ